ขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่นครปฐมนะฮะผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้าน
บ้านเขาเป็นร้านด้วยอะนะ อ่าเขามีเมียสามคนนะ อ่า ค่ะ อืม
แล้วเขาก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับภรรยาคนที่สาม
ถึงขั้นใช้ปืนออกมานะฮะไม่รู้ว่าจะเอามาขู่หรือว่าจะเอามายิง
แต่ว่าปืนมันลั่นออกมานัดหนึ่ง แล้วมันเข้าที่ศีรษะของฝ่ายหญิงพอดีเลยนะครับ ค่ะ

ฮัลโหลค่ะพี่ ยิงกัน มีเหตุยิงกันค่ะพี่
ฮัลโหลค่ะ
โกดังวินเทจสาขาสองค่ะพี่มาเร็วค่ะมีคนสลบไปแล้วค่ะพี่
เลือดเต็มหัวเลย
มีคนแถวนั้นเห็นแล้วก็ช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่มีเสียงปืนดังขึ้นก่อนนัดหนึ่ง
นาฬิกาสองนาทีวันนี้นะฮะ

หลังจากเสียงปืนนี่เห็นไหมฮะจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
พยายามดึงร่างผู้หญิงที่เลือดเต็มศีรษะเนี่ยออกมาที่ทางเดินตรงนี้
มาร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น
แล้วก็จะเป็นเสียงผู้หญิงที่เขามาเจอพอดีนะฮะ
เขาก็ช่วยโทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือคนเจ็บ
ตรงนี้คือร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ
ตามที่คนเขาแจ้งพิกัดเลยนะฮะร้านโกดังวินเทจสาขาสอง
อยู่ในพื้นที่ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
หลังจากนั้นตำรวจสพเมืองนครปฐมเข้ามานะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
เป็นตึกแถวสามชั้นครึ่ง ขายเสื้อผ้ามือสองนะฮะ
นี่ครับสินค้าเต็มร้านเลย ด้านหน้าห้องเนี่ยที่เป็นห้องแถวตรงนี้
ยังมีรอยเลือดอยู่นะครับมีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก
คนเจ็บที่ถูกยิงเนี่ยชื่อนางสาวอารยาอ่วมศาสตร์นะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
นี่คือคนเจ็บนะครับก็คือ น้องอารยาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
สอบพบว่าถูกยิงเนี่ยนะฮะกระสุนปืนจุดสามแปดเนี่ยกระสุนเข้าหน้าผากนะครับ แล้วฝังอยู่ในศีรษะหนึ่งนัดด้วยกัน
คนก่อเหตุที่พยายามเนี่ยฮะ อุ้มร่างเธอมาเพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยฮะคือนายชนกวีดีจันทร์
อายุสามสิบแปดปีเขาเป็นเจ้าของร้านโกดังวินเทจสาขาสองตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็เป็นสามีของคนเจ็บ
เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนนะฮะ
ดึงตัวนางสาวอารยาออกมา แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วเขาก็ไปดูไปช่วยกันนะครับตอนที่ไปถึงเนี่ยเห็นคนเจ็บไม่มีสติไปแล้ว
มีเลือดเต็มตัวไปหมด ร่างกายลักษณะอ่อนแรงหมดแล้ว

ว่าเขามีภรรยาสามคน คนแรกนี่มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับคนที่สองคนนี้ยังอยู่ด้วยกันนะฮะช่วยขายของอยู่ที่ร้าน แล้วก็คนเจ็บนี่คือภรรยาคนที่สามไม่ได้อยู่ด้วยกัน จะไปไปมาๆนะฮะ ค่ะ
ทั้งสามคนเขาก็ ตกลงกันได้ด้วยดีนะฮะ
ชนกวีเขาก็จะคบหาอยู่สามคนแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุทราบว่านางสาวอารยาคนเจ็บมีปากเสียงกับนายชนกวี
เนื่องจากนายชนกวีเนี่ยหึงหวง
หาว่าเขาเนี่ยไปพูดคุยกับผู้ชายคนอื่นที่มาติดพันธุ์

คาดว่านายชนกวี ช่วงนั้นคงจะคุมสติตัวเองไม่อยู่
ชักปืนขึ้นมาไม่รู้ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
แต่กระสุนเนี่ยมันถูกยิงออกมาหนึ่งนัด
เข้าหน้าผากของนางสาวอารยาพอดี

หา สาเหตุที่ แท้จริง ว่าคือการปืนลั่นหรือว่าตั้งใจยิงแต่เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหากับนายชนกวีเอาไว้แล้วนะครับ แปด ห้าสาม เก้าค่ะ
คือพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน นี่นะฮะ อาการของนางสาวอารยาขณะนี้นะครับ
แพทย์ระบุว่ายังมีกระสุนเนี่ยฝังในอยู่นะฮะ ไปติดอยู่ตรงกระโหลกศีรษะด้านหลัง
อาการยังสาหัสนะครับ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดข้างร้านที่เกิดเหตุนะฮะจะเห็นภาพ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
คือเวลาในกล้องแต่ละตัวมันอาจจะไม่ตรงกัน นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมเขาเขานั่งอยู่ที่ร้านเนี่ยฮะ ค่ะ
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วหันไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นคงได้ยินเสียงปืน
พี่เจ้าของร้านจะผมยาวนะครับก็จะออกมาดูนะผู้คนแถวนั้นก็มาดูนะครับ
อาจจะเป็นช่วงที่คนก่อเหตุเนี่ยพยายามอุ้มคนเจ็บที่เป็นภรรยาที่ถูกยิงไปแล้วเนี่ย
มาร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็มารอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
อันนี้เวลาเท่าไหร่สิบห้านาฬิกานะฮะวันที่สิบแปดเดือนเจ็ดนะฮะ เวลาตรงกันเวลาตรงกันนะ

เกิดเหตุก็จะเป็นสิบห้านาฬิกาเหมือนกัน
อาจจะเหลื่อมนาทีกันนิดหน่อยแต่วันที่สิบแปดเหมือนกันนะฮะวันที่สิบแปด
เดือนเจ็ดนะครับ ทุกผู้ชมครับ จะมีช่วงที่ตำรวจมาที่หน้าบ้านนะฮะ
กล้องตัวนี้ก็จะจับภาพความเคลื่อนไหวตรงนี้ไว้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ

ตอนนั้นก็ยังงงกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ายิงอะไรกันยังไง
บางคนบางบ้านบอกไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะครับ
เจ้าของร้านที่อยู่ติดกับร้านที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่า ผู้ชายเจ้าของร้านคนที่เป็นคนยิงเนี่ย
ความจริงเขาก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะ
มาอยู่ตรงนี้ได้สองสามปี มีแฟนสามคนอยู่ด้วยกันสองคน
ก็ดูรักกันดีหมดส่วนน้องคนเจ็บเนี่ยจะไปมา
เหตุการณ์ในวันนี้ทีแรกก็เอกใจเพราะว่าหันไปเห็นลูกค้า
ที่ร้านขายเสื้อนั่นแหละกำลังอุ้มร่างผู้หญิงคนหนึ่ง
ท้ายรถกระบะ แล้วก็เรียกร้องขอความช่วยเหลือ

พอเห็นน้องคนเจ็บก็คุ้นหน้าว่าเอ้านี่คือแฟนของเจ้าของร้านนี่
แต่ตอนนั้นเลือดไหลเต็มไปหมดหมดสติไปแล้ว
แล้วก็เห็นอะไรบางอย่างอยู่บนศีรษะของน้องคนเจ็บ
ลักษณะเป็นเส้นขาว ตอนนั้นยังคิดว่าเอ๊ะทะเลาะกันแล้ว
เอาเส้นมาม่าหรืออะไรราดหรือปลาใส่กันหรือเปล่า
มารู้ตอนหลังว่าถูกยิงเข้าหน้าผาก
เลยไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเนี่ยจะถึงขั้นแบบโอ้โหสมองไหลออกมาหรือเปล่า ค่ะ
ก็เลยเดินไปปุ๊บไอ้นี่มันแฟนเจ้าของร้านเสื้อผ้านี่ว่ะ
เสร็จปุ๊บผมมาดูที่ที่หัวเขาเพราะว่าหัวเนี่ยเลือดไหล
เลือดไหลมาที่มือที่แขนของคนอุ้ม
หลับตาหมดสติแล้วจริงป่ะใช่
ไม่มีสติแล้วแล้วก็คือแบบว่ารีบก็เปิดประตูรถ
แล้วก็ช่วยกันอุ้มเข้าช่วงแคปไป
แล้วก็น้องมันก็เลยรีบพาน้องนั้นไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนหน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะครับตอนนี้ถูกปิดเงียบนะฮะ

เนี่ย เราก็พยายามตรวจสอบสอบถามเพิ่มเติมนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยเฉพาะ แฟนอีกสองคนของของผู้ก่อเหตุนะฮะ
หลังจากทราบว่าความจริงแล้วก็ แฟนคนที่สองก็คือคนที่แจ้งเจ้าหน้าที่หลังเกิดเหตุนั่นแหละ
พยายามเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีวันพรุ่งนี้ตำรวจจะเรียกบุคคลแวดล้อม มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วพอตรวจสอบเรื่องทางคดีไปสภ.เมืองนครปฐมนะครับบอกว่าคนก่อเหตุนายชนกวี มีหมายจับของศาลทหารอยู่ด้วยนะฮะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ

ส่วนอาการของฝ่ายหญิงตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับส่วนฝ่ายชายตอนนี้ถูกคุมตัวได้แล้วนะครับ